น้ำโพ หัน หัว เรือ ลาม โซ ค้างปากน้ำโพ สัก คืนหัน หัว เรือลามส่งค้างปากน้ำ โพ สักคืน
พี่เร่ร่อน นอนกินกับเรือ
โอ้โห อารมณ์นะครับเพลงกับบิ้วไปนะครับ
ถ้าสีสันมาแล้วครับก็ต้องโชว์ซะหน่อยล่ะครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

คุณผู้ชมครับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเอว

แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมือกับเท้านะครับ
สำคัญกว่าครับเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ

เคยเห็นไหมครับความสัมพันธ์กันระหว่างมือกับเท้า
ที่ดูจะเข้ากันเข้ากันเท้าขยับมือก็ตาม
จะหันนิ้วชี้นิ้วโป้ง
สมอเลิฟรักน้อย
กำปั้นโชว์นิ้วห้านิ้วก็ผูกพันสัมพันธ์กัน

เด็กนะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่ยอดเยี่ยมจริง
เมื่อมองซ้ายมองขวาจะข้ามก็ยากรถก็เยอะ
มีนัดก็กลัวไม่ทันเวลาเขา
เราก็ต้องทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ทานเลยดีกว่าไหมครับเอาไงเอากันล่ะครับ

โอ้จอดครับจอดจอดจอดจอดจอดครับ
ช่วยด้วยครับคนพิการกำลังข้ามถนนครับ

เอ้านี่แกล้งเหรอนี่
หางเครื่องบ้านเราเมื่อสี่สิบปีก่อนครับ
เต้นสไตล์แบบนี้แหละครับ ยกสเต็ปไปเรื่อยๆ ขา ขา เอวเอว

แล้วก็เต้นสลับกันไปมา
แม่ดูความมั่นใจและพร้อมเพียงกันจริง
แล้วน้องคนนี้ก็เลยมาขอเรียนแบบในยุคใหม่ครับ
แม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณน้อง
เต้นแบบนี้เขาทำมาดี

นี่คือเมนูใหม่ขนมจีนน้ำยามีทั้งปูทั้งไก่
แต่ที่เห็นอยู่นี่ครับคือน้ำยาปลาแซลมอน
เนื้อปลาแซลมอนที่มาจากทะเล
มาเจอกับเมนูขนมจีนน้ำยาป่าแบบนี้นะครับเข้ากันเลยครับผม
แซลมอนแห่งสวนวโรชา
แม่คิดได้อย่างไรนี่ครับ
น้ำร้อนนะครับเครื่องเคียงเครื่องพริกแกง
ทุกอย่างลงตัวแล้วก็ปลาแซลมอนลงไปล่ะครับ

พี่เขาบอกว่าอร่อยจริงแหละครับผม
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

เข้าท้องเรื่อยนะครับนี่แหละครับมนุษย์เรื่องจริงนะฮะ

เรื่องดีเรื่องน่ารักมาเล่าสู่กันฟัง

หมดเวลาแล้วครับทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อน